เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
เพชรดำเด๋อแดนลำดวนปะทะยอดดอยแก้วสำลิด
และวันอาทิตย์พบกับศึกชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม
ณรงค์ชัยอมวยไทย ประทะเพชรทวีศักดิ์ชอชนาทิพย์
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธ์แท้ห้ามพลาด
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง